นี้ล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มได้แล้วนะคะที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยก็เพราะว่ามีคนเนี่ยนำภาพถ่ายเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แหละค่ะ
เป็นการบุกปล้นบ่อนไฮโลย่านสายไหมสะพานใหม่
ซึ่งเป็นบ่อนพนันขนาดใหญ่แล้วก็เอาเงินไปจำนวนมาก
ต่อมานะคะหลังจากที่มีภาพนี้ออกไป
มีแหล่งข่าวยืนยันบอกว่าได้มีเหตุปล้น
ชิงเงินที่บ่อนเกิดขึ้นจริง
ผู้ก่อเหตุเป็นคนมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์
ว่ากันว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเสือดุสิต
หลังจากนั้นเขามีการโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยคุณผู้ชม
โพสต์ระบุบอกว่าชีวิตผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ผมแค่ไปเอาเงินคืนก็ต้องตามที่ผม
ครอบครัวผมไม่เกี่ยวตราหน้าผมไว้เลย
ผมเด็กสายไหมเงินแค่นี้ท่านไม่สะดุ้งหรอกท่านคิดซะว่าทำบุญ
ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ไปในโลกออนไลน์นะคะ
คนก็เข้ามาตั้งคำถามกันเยอะแหละค่ะว่าเอ๊ะในพื้นที่
ของตำรวจนครบานเนี่ยทำไมถึงเปิดให้มีบ่อนการพนันเกิดขึ้น
นอกจากมีการชิงทรัพย์ปล้นแล้วเนี่ยนะยังมีการเปิดบ่อนในพื้นที่อีกด้วย
หรือชื่อจริงชื่อว่านายสำริทริมเถื่อนอายุ สามสิบสาม ปี
คนนี้ได้แล้วนะคะรวมถึงควบคุมตัวอีกคนหนึ่งชื่อว่านาย
วัชระมากจงดีหรือว่านายโจ๊กอายุยี่สิบสองปีคนที่ไป
ปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะนำตัวนายเสือแล้วก็
นายโจ๊กมาสอบปากคำนายเสือกับนายโจ๊กยอมรับนะคะ
ว่าได้เข้าไปเล่นในบ่อนการพนันของบ่อนเฮียตอหรือ
บ่อนบ่อนเฮียตือจริงตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่ง
บ่อนดังกล่าวเนี่ยมีการแอบลักลอบเปิดให้ชาวบ้านเล่นได้
สักประมาณสองถึงสามวันทั้งสองคนได้ไปเล่นแล้วก็
เสียเงินไปสักประมาณสองหมื่นบาททีนี้ที่มาที่ไปของ
เรื่องราวแล้วก็ภาพเนี่ย นายเสือเล่าให้ฟังบอกว่าตอน
ที่ตนเนี่ยกำลังเล่นในบ่อนเนี่ยปรากฏว่ามีคนมา
สะกิดแล้วก็บอกว่านายเสือเลิกเล่นเถอะเพราะบ่อนนี้
มีการเขย่าแล้วก็มีการสามารถสามารถบังคับลูกเต่าได้
นายเสือพอรู้เท่านั้นแหละค่ะรู้ตัวเองว่าโดนโกงก็
เลยเกิดความโมโหโวยวายขึ้นเมื่อเห็นว่าคนคุมบ่อน
จะเข้ามารุมทำร้ายจึงชักอาวุธปืนบีบีกันที่พก
ติดตัวมาด้วยเนี่ยข่มขู่พนักงานในบ่อนบอกว่าให้เอา
เงินที่โกงตนเองไปเนี่ยมาคืนไม่ต้องการที่จะชิง
ทรัพย์หรือปล้นอย่างที่ข่าวออกไปก่อนหน้านี้นะคะ ที
นี้หลังเกิดเหตุทางบ่อนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันตก
ลงกันแล้วกับนายเสือบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดส่วน
เรื่องของจำนวนเงินที่นายเสือเสียไปบ่อนก็ได้มีการ
คืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนทีนี้ถามว่าอ้าว
นายเสือบอกว่าที่มีการมาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย
เพราะว่าไม่ต้องการให้ไปทวงเงินจากครอบครัวของตัวเอง
ให้ไปทวงจากตัวเองนี่ไม่ใช่ไปทวงจากแฟนของตัวเองนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับสน บางเขนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ่อนที่ว่าแล้วนะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยไม่พบนะ
ไม่พบว่ามีการเปิดให้เล่นการพนันแบบผิดกฎหมาย
มีเพียงห้องว่างเปล่าซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยพหลโยธิน ห้าสิบ
เบื้องต้นตำรวจจับทั้งคู่ดำเนินคดีในข้อหาคืน
ลอบเล่นการพนันแล้วก็ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ส่วนคดีชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าถูกมาร้องนะคะ
ใครจะกล้ามาร้องถ้าร้องก็โดน